จับได้ยกแก๊งของกลางยาบ้าหนึ่งแสนเมตรค่ะ

ก่อนที่จะมุ่งหน้าตลาดพันลวี

เมื่อสักครู่เสียงปืนเสียงอะไรสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับ

ส่วนที่กำลังร่วมกับตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดนะคะ
ติดไฟแดงอยู่อะค่ะกลางสามแยกถนนปัธมานนท์
ตัดกับถนนบายพาสตัดใหม่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะคะ คือเริ่มต้นจากตอนแรกเจ้าหน้าที่ก็ตะโกนเคาะ
ให้เปิดประตูรถเขาไม่ยอมยังไงก็ไม่ยอมเลยล้อมกันอยู่พักใหญ่เลยอะค่ะ
ชาวบ้านก็มาถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้
สุดท้ายผู้ต้องหาก็ต้องมอบตัวนะคะ
เพราะว่าหนีไปไหนไม่ได้แล้วอะก็ต้องยอมแต่โดยดี
สามรายค่ะเป็นผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่งของกลางยาบ้าหนึ่งแสนเม็ด
ยาบ้าเนี่ยไปซ่อนอยู่ที่พักเท้าเบาะนั่งด้านหลัง
ผู้ต้องหากลุ่มนี้ไปรับยาบ้าจากเอเย่นรายใหญ่กว่านี้ ครับ
แล้วเอามาพักไว้ที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ด
แล้วไปส่งต่อให้กับเครือข่ายที่เป็นลูกค้าตามจุดต่าง
นี่ไงคุณผู้ชมการแพร่กระจายยาบ้ายาเสพติดในบ้านเราอะ
ไปรับจากเอเย่นรายใหญ่ ไปส่งต่อเรื่อยๆตามจุดนั้นจุดนี้กระจายไปอย่างเงี้ย ครับ
เนี่ยค่ะตำรวจก็ปิดล้อมจับกลุ่มตัวที่ไปรถติดไฟแดงอยู่เนี่ยนะคะ
ทั้งสามรายรับสารภาพว่ารับมาจากยโสธร
นี่รับยาบ้ามาจากยโสธร
เก็บไว้ที่ห้องที่ร้อยเอ็ดนี่แหละกำลังจะส่งมอบต่อ
แต่ดันมาถูกจับซะก่อนผู้ต้องหาบอกแบบนี้
กำลังจะส่งต่ออยู่แล้วเชียว
ก็ต้องขยายผลแล้วค่ะว่ารับมาจากยะโสธรใช่ไหม
มีขบวนการคนไหนยังไงอีกบ้างไหม
แล้วที่จะไปส่งต่อส่งให้ใครเนี่ยต้องขยายผลให้รอบด้านค่ะ
ดูเหมือนเยอะนะแสนเม็ดเนี่ย แต่ความจริงเนี่ยมันเยอะกว่านี้อีกเยอะเลย อืม ค่ะ